แบบนี้ก็มีเหรอนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
เด็กสาวคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีนะคะลื่นล้มในห้องน้ำ

ถามว่าไปท้องกับใครเธอบอกว่าท้องกับเทพ
แล้วถามเทพไหนถามไปถามมาเทพอยู่ในพ่อเลี้ยง
เธอให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปสอบถามนางหนูจร
อายุห้าสิบปีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แล้วก็พาผู้สื่อข่าวไปที่บ้านด้วยนะบ้านหลังที่เกิดเหตุ
ซึ่งเป็นบ้านของเด็กมสองที่ท้องสองเดือน
แต่ไม่มีใครอยู่ค่ะบ้านปิดประตูแบบนี้ล็อกไว้แบบนี้
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ที่มารู้ว่าเด็กคนนี้ท้องก็คือ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานับถือเทพ
น้องสิบสี่ปีลื่นล้มในห้องน้ำเพราะเวียนหัวหน้ามืด
พี่สาวก็เลยพาไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายอ้าวปรากฏตั้งคันได้สองเดือน
พยาบาลก็สอบถามไปท้องกับใครเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
น้องคนนี้ตอบว่าองค์เทพเป็นคนทำค่ะองค์เทพเป็นคนทำ
คำตอบของเด็กคนนี้ทำให้คนที่ถามทั้งคุณหมอทั้งคุณพยาบาล
ประหลาดใจว่าองค์เทพคือใครและองค์เทพไหน
ถามไปถามมาองค์เทพไหนคะหนูองค์เทพไหนคะลูก ครับ
เทพอยู่ในพ่อเลี้ยง สรุปแล้วพ่อเลี้ยงเป็นคนทำ
แต่นี่เป็นความเชื่อของครอบครัวนะคะว่าพ่อมีองค์อยู่
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อแต่ฟังเสียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าก่อนค่ะ

รักษาลูกรักษาลูกใช่เขานับถือเทพอะ
เขาบอกว่าเขารักษาลูกเพราะลูกไม่สบาย
ที่เราปวดหัวเป็นไข้อะไรเนี่ยก็ให้พ่อเขารักษา
เนี่ยเขาพูดแบบนี้แหละ คือคือพ่อพ่อเขาบอกใช่ไหม
หรือว่าเด็กบอกเด็กบอกก็เพราะเขาครอบครัวเขาถือเทพ
เขาถือเทพเขาเป็นร่างทรงหรือว่าเขาเป็นร่างทรง
ชื่อชื่อเทพอะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำลูกเขา อ๋อแต่เด็กบอกว่าใช่
พ่อเป็นคนทำแต่พ่อไม่รู้ว่าตัวเองทำเพราะว่าเขา
เขาเป็นร่างทรงไงเขาว่าเทพเข้าเขาอย่างนี้
คือว่าเทพกระทำโดยไม่รู้ตัว จ้าเขาบอกงั้น
แต่เขาไม่ได้รับสารภาพ เขาก็ไม่ยอมรับนะ
แม่เขาก็ยังไม่ยอมรับเลยว่าผัวเขาทำ
เออถ้าฟังไหนจะไปข่มขืนเด็กนะคุณเอ อนั่นสิ
แล้วฟังฟังตามที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกเนี่ยนะคะ
ก็คือลักษณะที่ไปช่วงที่ไปทำน้องเนี่ยคงบอกว่า
จะไปช่วยน้องจากอาการป่วยต่างอะ
คงอ้างแบบเนี้ย เออ ช่วยจนร้องท้องเนี่ยนะ เออ

ก็เรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจไปพูดคุยกับพี่สาวที่บอกว่า
อายุยี่สิบสองปีคนที่พาน้องไปหาหมอเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่แค่น้องคนเดียวที่ถูกกระทำแบบนี้
ตัวเองก็ถูกกระทำตั้งแต่มห้า โอ้โห
พ่อจะมาหาเธอกับน้องแบบวันเว้นวันสลับกันเออ
หนึ่งพี่วันหนึ่งน้อง อ่าและปกติในบ้านเวลามีใครเจ็บไข้ได้ป่วย
พ่อจะเป็นคนทำหน้าที่รักษาด้วยวิธีการลักษณะแบบนี้
ครอบครัวที่นับถือองค์เทพนี้อาศัยอยู่ด้วยกันเจ็ดคนนะคะ
บ้านนี้มีกันเจ็ดคนค่ะสองสามีภรรยาค่ะ
ภรรยามีลูกติดนะคะสามคนลูกชายเป็นคนโต
ลูกสาวคนรองอายุยี่สิบสองปีและลูกสาวคนเล็กที่ท้องไปเนี่ยนะคะ
อายุสิบสี่ปีนอกจากนี้สองสามีภรรยาก็มีลูกสาวด้วยกันอีกนะ
สองคนค่ะปกติครอบครัวนี้ไม่ค่อยสูงสิงกับใครค่ะ
มีอาชีพค้าขายเช้าไปขายของเย็นกลับบ้านมาปิดเงียบเลย
รู้ดีว่าครอบครัวนี้ถือองค์เทพแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทพอะไรนะคะ
และเห็นมักจะพากันไปทำพิธีกรรมหลายจังหวัด
ไม่มีใครรู้ว่ากิจกรรมนี้คืออะไรเกี่ยวกับความเชื่ออะไรทั้งสิ้น
ด้านตำรวจสพนหงษ์บอกว่าแม่เด็กยังไม่ได้มาแจ้งความด้วยนะ
เบื้องต้นทราบว่าทุกคนในครอบครัวเชื่อจริง
เชื่อว่าเทพเป็นคนทำแต่เป็นการรักษา
ไม่ได้มาทำร้าย ล่วงละเมิดหรือข่มขืนอะไรแต่อย่างใด
ล่าสุดเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ที่บ้านพักเด็กนะคะ
ไม่อยากให้คนในครอบครัวไม่อยากให้คุณแม่คิดแล้วว่าเป็นการรักษานะ
เพราะว่าลูกตัวเองตั้งคันนะครับอายุสิบสี่เองนะ
นะฮะ เศร้าเนอะ ฟังแล้วก็แบบหดหู่ ใช่ครับ